เริ่มดูเหตุไฟไหม้ตลาดเก่านะครับที่กระบีกันหน่อยคุณผู้ชม
เมื่อเช้านี้เองนะครับวอดไปหกคู่หา
บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สามสิบ ปีเลยก็ว่าได้นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดสักประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องแถวปากทางเข้าตลาดสดนะฮะไฟไหม้ร้านต่างๆหนักมากครับ
ลุกไหม้ทั้งหมดในหกคูหาด้วยกันเพราะว่าจุดที่ไฟไหม้เนี่ยเป็นร้านซึ่งเป็นเพลิงไม้เก่านะครับ
ข้างในก็มีเชื้อเพลิงอย่างดีนะฮะเป็นร้านจำหน่ายถังแก๊สเป็นร้านขายเสื้อผ้าร้านขายของชำแน่นอน
ทุกอย่างมันเป็นเชื้อเพลิงทำให้ไฟลุกไหม้แล้วก็เร็วมาก
ดับเพลิงเทศบาลเมืองกระบี่สี่คันเข้าไปฉีดน้ำสกัดเพลิงรวมทั้งเคลื่อนย้ายถังแก๊สออกมาเพราะว่ากลัวจะระเบิดนะครับ
ใช้เวลาควบคุมสักประมาณสามชั่วโมงสุดท้ายก็สามารถควบคุมเอาไว้ได้
ตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยไม่พบผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตร้านค้าหกคูหาเสียหายทั้งหมดนะครับ
จากนี้บ้านเรือนใกล้เคียงก็เสียหายบางส่วน
ล่าสุดนายกิรติศักดิ์ภูเก้าล้วนนะฮะเป็นนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่
พร้อมเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเข้าไปสำรวจตรวจสอบความเสียหายของร้านค้าที่ถูกเพลิงไหม้
ก็ให้เจ้าของร้านไปแจ้งรายชื่อไปแจ้งความเสียหายว่าคุณเนี่ยเป็นคนเจ้าของร้านไหน
ขายอะไรความเสียหายเท่าไหร่ก็ไปแจ้งเอาไว้
เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุดในรอบ สามสิบ ปีของกระบี่นะคุณผู้ชม
เพราะว่าเคยเกิดเหตุไฟไหม้ใหญ่ครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มาแล้วที่กระบี่นะครับ
นางโสภาคงเสนหนึ่งในเจ้าของร้านที่ถูกไฟไหม้ก็เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
ขณะที่ตนเองนอนอยู่ในร้านได้ยินเสียงปะทุดังมาจากร้านข้างๆเหมือนอะไรสักอย่างมันปะทุมันระเบิดขึ้นมา
ก็ให้น้องชายออกไปดูพอออกไปปุ๊บเนี่ยมันไปเจอไฟกำลังไหม้อยู่ร้านข้างแล้ว
ตนเองกับน้องก็ช่วยกันเอาน้ำเนี่ยไปดับแต่ว่าดับไม่ได้คุณผู้ชมเอาไม่อยู่ก็เลยรีบหนีออกมาก่อนเอาตัวรอด
ความเสียหายเฉพาะร้านของตนเนี่ยประมาณสักล้านกว่าบาทได้นะครับ
ส่วนต้นเพลิงคาดว่าจะมาจากห้องแถวตรงกลางห้องที่สามเพราะว่าตอนนี้กำลังรอการพิสูจน์หลักฐานอยู่นะครับ
ตำรวจภูทรที่กระบีก็เข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริง
ส่วนความเสียหายประเมินไว้เบื้องต้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ประมาณสักกว่าสองล้านบาทได้นะครับ